คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งที่ต้องตามกันต่อนะฮะ
นี่คือเหตุที่พ่อคลั่งครับ
แล้วก็จับเมียจับลูกน้อยวัยหนึ่งเดือนเป็นตัวประกัน

ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายชั่วโมงในการเกลี้ยกล่อม
แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้หนีออกไป
โดยแอบพาเมียแล้วก็ลูกน้อยขึ้นรถขับหนีออกไปจากบ้าน
แล้วที่น่ากลัวคืออะไรเขามีปืนไง

ทีนี้พอมีปืนแบบนี้กลัวว่าลูกหนึ่งเดือนจะเป็นอันตรายหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการคุณท้ายที่สุด สี่สิบ ชั่วโมง
ช่วยเหลือตัวประกันที่เป็นเด็กน้อยวัยหนึ่งเดือนออกมาได้ละหนึ่งนะ
คุณผู้ชมฮะปฏิบัติการนี้นะครับเป็นปฏิบัติการที่เรียกว่าต้องตามต่อเลยจริงฮะ
แล้วก็ทีนี้ที่สามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้

ใช่ก่อนที่พ่อคลั่งคนนี้นะจะขับรถหลบหนีไป
และตัดสินใจนำหนูน้อยคนนี้
ไปวางทิ้งไว้ที่ลานจอดรถ
ในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
คุณผู้ชมนี่ฮะจนเจ้าหน้าที่สามารถที่จะช่วยเหลือออกมาได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเป็นปฏิบัติการที่ทางตำรวจของมุกดาหารต้องแกะรอยเลยนะ
ว่า พ่อคนนี้ พาเมียพาลูกน้อยซึ่งเป็นตัวประกันเนี่ย
ขับรถข้ามจังหวัดไปไหนบ้าง จนกระทั่งผ่านไปถึงสองทุ่มยี่สิบนาทีของเมื่อคืนนี้ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาจับตัวประกันนะตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนเก้าโมงเช้าใช่ไหม

พอผ่านมาถึงสองทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนก็สี่สิบชั่วโมง
นี่ฮะปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดแห่งนี้แหละครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารไปประมาณสี่กิโลเมตรนะฮะ
เข้าไปสอบถามกับสามเณรรูปหนึ่ง
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเมื่อคืนนี้สองทุ่มสี่สิบมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเอาจริงคือตอนที่เขาเอาลูกน้อยมาวาง
สามเณรก็เห็นตำรวจบางรูปตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ก็เห็น
ก็เห็นนะครับเพราะเป็นปฏิบัติการในการปิดล้อมอยู่แล้ว

เห็นรถกระบะที่ผู้ก่อเหตุขับเข้ามาภายในวัด
จอดอยู่บริเวณลานจอดรถนานกว่า สิบ นาที
แล้วก็เห็นเลยมีตำรวจนำกำลังมาดักซุ่ม
ใกล้กับรถกระบะของผู้ก่อเหตุแล้ว

เนรก็ส่องไฟฉายไป

คนก่อเหตุตะโกนถามมาว่า ใช่ตำรวจหรือเปล่า
เนรบอกไม่ใช่ครับเนรครับ
จากนั้นคนก่อเหตุนะอุ้มหนูน้อยวัยหนึ่งเดือนหรือว่าลูกของเขาเนี่ย
มาวางไว้ที่ลานจอดรถเลยคุณ
จากนั้นคนก่อเหตุก็บอกให้เนรเนี่ย
มาอุ้มเด็กไปเอาเด็กไปให้ตำรวจ

ตำรวจก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะเพราะว่าผู้ชายคนนี้มีปืน

แล้วตอนนั้นน่ะเนรก็ใจระทึกนะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือเหมือนกันนะ
แต่ทีนี้คนก่อเหตุเขามีอาวุธปืนด้วยนะฮะ
แล้วก็บังคับผู้หญิงขึ้นรถขับออกจากวัดไปอย่างรวดเร็วเลย
เนรยังตกใจกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อยู่เลย
แต่เนรก็ดีใจนะสามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้หนึ่งคนนะฮะ
แบบถ้าเป็นตำรวจก็ออกมาครับ ครับพูดซ้ำนะครับ แล้วก็เสียงผู้หญิงครับ พูดด้วย ให้ช่วยครับ ครับ ครับ มีปืนครับ อ๋อถ้าเป็นตำรวจให้ออกมาอะไรเงี้ยผู้หญิงพูดว่าไงอะ ช่วยด้วยอะไรเงี้ยมา อืมผู้หญิงร้องร้องให้เณรช่วย อืมอืม มีปืน เออเนี่ยแหละฮะสรุปแล้วก็คือช่วยหนูน้อยมาได้แล้ว
หนูน้อยที่ตกเป็นตัวประกันนะฮะก็ส่งตัวหนูน้อยไปที่โรงพยาบาล
ให้หมอตรวจร่างกายเพราะว่ายังแข็งแรงดีนะครับ
แล้วก็อย่างที่เล่าไปว่าเหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุก็คือ
วีรพงศ์บุญทวีหรือว่านายเล็กอายุสามสิบสองปีก่อเหตุ
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะฮะเก้าโมงเช้า
ในบ้านพักพื้นที่ตำบลกุฎแค่ที่อำเภอเมืองมุกดาหาร

คือตำรวจหลายจังหวัดหลายพื้นที่แถวนั้นนะ
เขาก็ต้องประสานกันในการทำงานว่า
ตกลงแล้วรถคันนี้จะหนีไปขอนแก่นหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเมื่อคืนนี้ขับรถย้อนกลับมาที่มุกดาหาร
แล้วก็ตัดสินใจปล่อยตัวประกันลูกน้อยเด็กน้อยที่วัดดังกล่าวนะฮะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังตามประกบรถกระบะของนายวีรพงศ์ได้อีกแล้วนะฮะ
รถกระบะคันนี้พยายามขับวนเวียนอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ
แต่ทีนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้าประชิดได้นี่คันนี้ครับคุณ ค่ะ

แล้วก็ต้องดูนะว่าตัวประกันอีกคนคือเมียเขาเป็นตายร้ายดียังไงบ้างนะ
เพราะว่าเมียเขาก็คงแบบว่าอยากขอความช่วยเหลือเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ตำรวจต้องตามอยู่ห่างเพราะเกรงตัวประกันจะได้รับอันตราย

ประวัติคนก่อเหตุเคยถูกจับในคดียาเสพติดและคดีฆ่าคนตายด้วย
จะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้เมื่อปีที่แล้วนั่นเองคุณ
มันอาจจะต้องมีปฏิบัติการอีกหนึ่งอย่างนะ
ในการช่วยเหลือเมียของผู้ชายคนนี้ออกมาให้ได้นะ

ชั่วโมงแล้วใช่ไหม ค่ะ นี่สี่สิบชั่วโมงพอดีครับ